ช่วงแรกแบบนี้เดี๋ยวพาไปที่วัดที่ผมรักจริงๆ
สว่างอารมณ์ที่จังหวัดนครปฐม
ที่นี่เขามีงานใหญ่ งานอะไรคะ?
โปรยทานเป็นแสน
ทำไมเราพลาดล่ะ เอาคุณรักทำไมคุณไม่ได้ไปล่ะ แต่มีโอกาสได้ไปวัดอื่น
วันนั้นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ภายในวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เขาบอกว่าช่วงค่ำของวันพุธที่ผ่านมาคึกคักศิษยานุศิษย์มาเพียบฮะ
มาร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรม
ถวายมุฒิตาศักระพระครูยติธรรมานุยุทธหรือพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสนั่นแหละครับ
ก็น่าจะเป็นรางวัลที่คาบเกี่ยวกับปีที่แล้วมาเนาะ
ได้ในประเภทสงเคราะห์ประชาชนและส่งเสริมการพัฒนาชุมชน
เพราะท่านเองมีแต่ให้ให้ให้
ให้กับผู้ที่ยากไร้และประชาชนเนี่ยที่มาที่วัดเนี่ยก็ได้แต่สิ่งดีๆกลับไปทั้งนั้น

ใช่ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปอย่างนี้เลยนะฮะ
เช้าไปโปรยลงมาเป็นธนบัตรเลย
แบงค์อะไรแดง แดงแดง แดง แบงค์แดงแดง แดงแดง
แบงค์ร้อย แบงค์ร้อยทั้งนั้นครับ

เท่าไหร่อะอย่างที่ผมบอก หนึ่งแสนบาท
เพื่อให้ทุกคนได้รับกันอย่างถ้วนหน้าจริง

ท่านได้นำเงินที่ได้รับมุฒิตาจิตจากลูกศิษย์นั่นแหละ
หนึ่งแสนบาทมาโปรยทานให้กับเหล่าบรรดาสาธุชน

รถกระเช้านี่สูงมาสักสิบห้าเมตรได้มั้ง
โอ้โหโปรยแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ

การไปที่นี่หลายคนก็มีความเชื่อเนาะ

บางคนได้ธนบัตรกลับมาก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ส่วนท่านนี้เขาได้ไปเขาก็มองว่า
เอาไปเนี่ยนะไม่ได้ว่าจะเอาไปใช้จ่ายนะ

เออ เขานิยมดูเลขธน
บัตรนะถ้าไป อารมณ์ ขอดูหน่อย

จะแนวไหนไม่รู้คุณชิสาผมบอกไม่ได้อะ

ธนบัตรนี้มันก็แค่หนึ่งศูนย์ศูนย์ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
ไอ้เลขน้อยนี่ไงน้องใบตอง

เขาบอกว่ามีหลายคนเคยได้โชคได้ลาบจากธนบัตรที่เขาไปแลกมา

ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้มา

แล้วคุณเอาไปจ่ายยัง

แต่อีกอย่างหนึ่งหลายๆคนเขาถามหาอันค่ะ

พระอาจารย์ท่านนะฮะอายุก็คือหกสิบสี่

ธุกันไปนะคะมีโอกาสก็ไป